เรื่องของกรยศคุณผู้ชมยังจำกรณีครูวิพาได้ไหมคะ
ที่ไปเป็นผู้ค้ำให้กับนักเรียน
ที่ไปกู้กรยศหกสิบกว่าคน

เขาจะเริ่มมาตรการในการหักเงินเดือนพนักงานบริษัทเอกชนแล้ว
นายชัยนรงกัชปานันผู้จัดการกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา
หรือว่ากรยศเขาบอกเลยค่ะว่าต้นปีหน้าจะเริ่มเลยนะ
สำหรับวิธีการชำระหนี้ผ่านการหักเงินเดือนกับกลุ่มบริษัทเอกชน
ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการนะคะ
ว่าอีกประมาณสักสองปีน่าจะขยายผลการชำระหนี้
ผ่านการหักเงินเดือนจากทุกองค์กรได้ครบทั่วทั้งประเทศ
ก่อนหน้านี้เขาเริ่มนำร่องวิธีนี้มาแล้วล่ะ
โดยเริ่มจากการหักเงินเดือนค่าราชการแล้วก็ลูกจ้างชั่วคราว

ส่วนปลายปีนี้ก็จะขยายไปยังหน่วยงานราชการทุกหน่วยงาน
อยู่ในระบบการจ่ายตรงของกรมบัญชีกลางด้วย
ส่วนกรณีของครูวิพาบานเย็นที่เราเล่าให้ฟังว่า
รับเป็นผู้ค้ำให้กับนักเรียนที่กู้ยืมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หกสิบ ราย

จนคุณครูต้องมาตกที่นั่งลำบากนะคะ
ล่าสุดวันที่สามกันยายนที่ผ่านมาค่ะ
ครูวิพาเนี่ยเอาเงิน สองแสนเจ็ดหมื่น บาทมาชำระหนี้คืนทั้งหมดแล้ว

ก็เลยทำให้ลูกหนี้กรยศตื่นตัวใช้หนี้มากขึ้น
เมื่อก่อนปกติแล้วจะมีลูกหนี้มาติดต่อขอชำระหนี้

ตอนนี้เพิ่มเป็น สองแสน รายต่อเดือนแล้ว
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ
เขามีการเก็บสถิติการชำระหนี้ของกรยศกัน
คุณรู้ไหมสาขาอาชีพไหนชำระหนี้ดีที่สุด

เงินเดือนก็เข้าตรงดีนะพยาบาลเขารายได้ดีด้วยนะ
ส่วนสาขาอาชีพที่ติดต่อขอชำระเงินน้อยที่สุดเลยจริง
คือสาขาอาชีพกลุ่มสายสังคมค่ะ

ผู้กู้ที่จบจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่

แสดงว่าตอนนี้จะเรียกตัดบัญชีเงินเดือนครบแล้วนะ

ส่วนข้าราชการเขาเรียกไปแล้วประมาณเดือนสิงหาคม

เพราะว่ามันก็เป็นต้นทุนที่จะทำให้คนอื่น

เขาได้กู้เพื่อเป็นการศึกษาของเขาต่อไป

ค่ะ สงสารผู้ที่มาเซ็นค้ำประกันด้วยนะคะ อืม